เอาล่ะเรื่องของการตลอดกินกัน
เริ่มต้นด้วยการไปทานผัดไทย

แล้ววิธีการแพ็คของเนี่ยนะครับ
ใส่ลงไปในใบตองแล้วก็ห่อแบบนี้

ก็ต้องถ่ายลงถ่ายรูปอัพโซชงโซเชียลกันไป
เห็นไหมล่ะ ห่อเครื่องปรุงยังน่ารักเลยคุณ
สุดยอดแล้วก็เสียบตะเกียบกันเอาไว้ให้ได้ทานด้วย

ร้านนี้นะครับเขามีจุดเด่นนะครับ
ให้เข้ากับที่ตั้งของร้านอยู่ในชนบท
แต่ก็มีความเป็นธรรมชาตินะครับ

แล้วก็นอกจากการนำผัดไทยมาห่อใบตอง
เป็นไอเดียสุดเก๋ไก่จากทางร้านแล้ว

เพราะว่าเจ้าของร้านนั้นได้คิดสูตรขึ้นมาเอง
เริ่มต้นตั้งแต่ตัววัตถุดิบก่อน
นี่คุณน็อตไปจนถึงที่เลยนะครับ
ชิมมาแล้วก็พิสูจน์ความอร่อยมาเลย
อย่างแรกที่อยากให้ดูก็คือตัวเส้นจันทร์

ส่งตรงมาจากจังหวัดนครปฐมนี่

เขาบอกว่าความเหนียวนุ่มของมันนี่สุดยอด
ส่วนเครื่องปรุงที่ใส่ลงไปในผัดไทย

เต้าหู้ปลาลูกชิ้นปลา
หอยพงจากเกาะปัญหยี
แล้วก็มีปลาแป้นที่แร่เอาแต่เนื้อ

ห่อเดียวครบรสเลยครับคุณผู้ชมครับ

แล้วก็ใส่ลงไปเพื่อให้คลุกเคล้าเข้ากันนะครับ

โอ้โหน่าทานจริงเลยนะครับ

รสชาติก็น่าจะเจ้มจ้นนะ

ก็คือใส่ไข่อย่างเดียวสามสิบห้าบาท
ใส่ปลาหรือว่าหมูอย่างเดียวห้าสิบบาท
แต่ถ้าอยากจัดแน่นจัดเต็มเลยนะครับ
ก็คือแบบเครื่องรวมราคาหกสิบบาท

เอามาใส่ปากใบตองก็ได้ค่ะ

หรือว่าเดินทางไปเที่ยวที่จังหวัดพังงา

ร้านนั้นตั้งอยู่ที่ตำบลกะไหล
หมู่สามอำเภอตะกัวทุ่งจังหวัดพังงานะครับ
ร้านเปิดทุกวัน สิบโมงจนถึง สิบหกนาฬิกาก็คือ สี่โมงเย็น
ใครจะไปจองโต๊ะหรือว่าโทรไปสั่งผัดไทยล่วงหน้า
สอบถามทางหมายเลขโทรศัพท์นี้ครับ

กับรายการเล่าเส้นเป็นเรื่อง
โอ้โหเขาว่ากันว่าเป็นรายการเดียวเลยนะครับ
ยกเมนูเส้นจากทั่วฟ้าเมืองไทยมาเสิร์ฟ
ให้กับแฟนรายการได้ฟินกันถึงหน้าจอ

ติดตามกันได้ผมนี่ดูทุกวัน

เราก็ต้องรีบไปทานในช่วงสายเที่ยง
คือดูทีไรแล้วก็ต้องไปหาเมนูเส้นมาทาน

เราก็จะอยากออกตามล่าหาผัดไทยมากเลย